ครับช่วงนี้เนี่ยไปดูเรื่องของสามีภรรยาที่จังหวัดตรังหน่อย
ทะเลาะกันแล้วถึงขั้นสามียิงภรรยาจนเสียชีวิต
เหตุแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
แล้วนี่คือภรรยาหลังจากถูกยิงเจ้าหน้าที่ก็พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจเพื่อจะช่วยชีวิต
สุดท้ายเสียชีวิตนะครับระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางอรพินคชรัฐอายุห้าสิบสองปีนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นอาคารพาณิชย์ที่เป็นบ้านเช่านะฮะอยู่ในพื้นที่ตะบนบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
นี่คือผู้ตายนะครับนางอรพินถูกยิงด้วยปืนลูกโม่
กระสุนเนี่ยเข้าที่หลังกับศีรษะรวมสามนัดด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
พยายามช่วยปั๊มหัวใจช่วยยื้อชีวิตกันอย่างเต็มที่แต่สุดท้ายช่วยไม่ทันจริงนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุสพเมืองตรังมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นลักษณะอาคารพาณิชย์ที่ปลูกติดกันหลายหลัง แล้วหลังที่เกิดเหตุนี่ฮะ
โต๊ะม้าหินอ่อนตรงนี้เนี่ย ที่ตั้งอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ยมีกองเลือดหยดอยู่ด้วยเต็มไปหมดเลยนะครับ
แล้วก็มีจักรยานยนต์จอดอยู่คันหนึ่ง คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าคนที่ลงมือก่อเหตุ
ยิงนางอรพินจนเสียชีวิตไม่ใช่ใครที่ไหนคือสามีของผู้ตาย
นี่ฮะชื่อในพานามสกุลปริญญาพงศ์อายุหกสิบหกปี
เผื่อใครพบเห็นเพราะว่าตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ในพาสามีของนางอรพินเนี่ยหลังเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ดเด็กเก้าเก้าหนึ่งหกจังหวัดตรังหลบหนีไป
ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนเหมือนกันในตอนนี้นะครับ
น้องสะพ้ายของนางอรพินผู้ตาย บอกกับเราอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เธอบอกว่าเธออยู่ในเหตุการณ์ด้วยตอนที่เกิดเหตุในวันนี้นี่แหละ
ตอนนั้นในพากับนางอรพินสองสามีภรรยาเนี่ย
ซึ่งเขาอยู่กินแต่งงานกันมายี่สิบกว่าปี
แต่สิบวันเนี่ยสิบวันหลังมาเนี่ยทะเลาะกันทุกวัน
ทะเลาะกันสิบกว่าวันเนี่ยทะเลาะกันมาตลอด
ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยทั้งคู่ก็ทะเลาะกันอีก
แล้วมายืนเคลียร์กันอยู่ที่หน้าบ้าน
โดยผู้ตายคือนางอรพินเขานั่งอยู่บนโต๊ะม้าหินหน้าบ้าน
ลักษณะนั่งหันหน้าเข้าบ้าน หันหลังออกนอกบ้าน
ตรงนี้นะฮะ ส่วนในพาสามี เขายืนอยู่ด้านหลัง
แล้วก็มีปากเสียงกัน นี่คือน้องสะพ้ายนะฮะน้องสะพ้ายผู้ตาย
บอกว่าตอนที่มีปากเสียงกันช่วงท้ายเนี่ย
ที่สามีภรรยาคู่นี้เขาทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
ได้ยินในพาคนก่อเหตุพูดประมาณว่า
พูดใส่ภรรยานะถ้าอยากตายเดี๋ยวก็จะได้ตาย
แล้วก็ชักปืนขึ้นมาแล้วยิงใส่ภรรยาเลย
ซึ่งเป็นการยิงใส่จากทางด้านหลังนะฮะ
เขาไม่ทันตั้งตัวเพราะว่าเขานั่งหันหลังให้กับสามีอยู่

ไปตรงนี้แล้วก็ยิงเลยครับ ถ้าอยากตายก็มึงได้ตายก็แค่นั้นแหละสามนัดพี่เขาก็หันหน้ามาทางนี้นั่งเมื่อกี้แล้วก็แฟนเขามายิงไม่ว่าน้องหรือว่าใคร
เนี่ยมาเช่าบ้านให้ตรงนี้แหละเอาเครื่องซักผ้ามาให้อะไรแบบนั้นแล้วรถมาให้ใช้ประมาณนี้แหละแต่เขาก็ทะเลาะกันอยู่แล้วด้วยไง น้องสะใภ้

เป็นที่รักของคนในพื้นที่นะ
อย่างน้องสะพ้ายเนี่ย ทางนางอรพินที่เสียชีวิตเขาจะคอยช่วยเหลือตลอด
หาบ้านเช่าให้เอารถมาให้ใช้ขาดอะไรก็หามาให้
ล่าสุดเพิ่งเอาเครื่องซักผ้ามาให้ แต่ในส่วนของ นางอรพินกับสามี
จะมีปัญหาทะเลาะอะไรกันเนี่ยทางน้องสะพ้ายบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร พยานแวดล้อมบอกว่าเมื่อช่วงเช้าในพาผู้ก่อเหตุนะครับ
ขี่จักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้านหลังเกิดเหตุแล้วเห็นเดินไปเลี้ยงวัวในซอย
ก่อนจะเดินกลับออกมา จากนั้นฝั่งของผู้ตายอันนี้คือนายพา
ตอนที่ไปเลี้ยงวัวอยู่ในซอย เลี้ยงวัวเสร็จก็เดินกลับมาที่บ้าน
ซึ่งตอนนั้นนางอรพินภรรยา นั่งอยู่ที่โต๊ะม้าหินที่หน้าบ้าน
แล้วเหมือนเขาคุยกันมีปากเสียงกัน เกี่ยวกับเรื่องหนี้สินที่ในพาเนี่ยก่อเอาไว้
แล้วก็เริ่มเถียงกันอย่างรุนแรงสุดท้ายก็มีเหตุสลดเกิดขึ้น
ได้ยินเสียงบอกถ้าอยากตายเดี๋ยวได้ตาย แล้วชักปืน ค่ะ
ยิงใส่เขาเลยแล้วก็หนีไป ทีมข่าวของเราได้คลิป เหตุการณ์
ในช่วงที่ในพาผู้ที่เป็นมือยิงเนี่ย ช่วงก่อนที่จะก่อเหตุ
ลั่นปืนใส่ยิงปืนลั่นไกลใส่เมียตัวเองเนี่ยนะฮะนี่ฮะ คลิปนี้
นะครับหลานของผู้ตายถ่ายเอาไว้ เขาจะยืนอยู่ที่รถจักรยาน
ยนต์ ยืนไปด้วย แล้วบ่นใส่ภรรยาตัวเองที่นั่งอยู่ที่หน้าม้า

ครับ อีกสองครับอีก

คุณสามารถในบ้าน
ใช่ค่ะ บ่นประมาณเกี่ยวเรื่องของ
ส่วนน้องสาวน้องสะพ้ายของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
มีปากเสียงกันเรื่องหนี้สินที่ฝ่ายชายเนี่ยก่อเอาไว้
คุณผู้ชมครับในพาหลังจากก่อเหตุยิงภรรยาจนเสียชีวิต
ซึ่งยังไม่ทราบหมายเลขทะเบียนขับมารับไปอีกทอดหนึ่ง
ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าหนีไปอยู่ที่ไหนแต่เจ้าหน้าที่เชื่อว่า
น่าจะยังอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังนี่แหละกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
นี่นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเผื่อคนในพื้นที่พบเห็นแจ้งเจ้าหน้าที่ได้
ไม่น่าเชื่อนะคะ อยู่กินกันมายี่สิบกว่าปี เนี่ยโอ้โห ถึงขั้น อืมยี่สิบกว่าปีฮะ มาทะเลาะกันหนักๆหลังๆเนี่ย
ใช่ค่ะแต่ยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาล่ะคะโอ้โหเนี่ยถึงขั้นบอกอยากตาย
ก็ได้ตายแล้ว ยิงใส่ภรรยาเลยครับ